หลังมีกระแสข่าวว่าสอสอพักเศรษฐกิจใหม่ที่มีอยู่หกคน
จะมีบางส่วนนะครับที่จะย้ายจากการเป็นพักฝ่ายค้าน
ไปอยู่ร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ
วันนี้สอสอของพักเศรษฐกิจใหม่นำโดยนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
ออกมาแถลงข่าวยืนยันนะครับว่ายังอยู่กับพรรคฝ่ายค้าน
แต่ยอมรับว่ามีบางเรื่องที่อาจเห็นไม่ตรงกันบ้าง

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพักเพื่อไทย
ให้ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
ท่ามกลางการร่วมแสดงความยินดี
จากประธานและรองประธานสภา
รวมถึงสสจากพรรคเพื่อไทยและส
พักร่วมฝ่ายค้านแต่กลับไล่ตัวแทน
จากพรรคเศรษฐกิจใหม่ตอกย้ำกระแสข่าวที่ว่า
มีสอสอสี่คนจากทั้งหมดหกคน
เตรียมเปลี่ยนคั่วซบรัฐบาล
แต่ผู้นำฝ่ายค้านยืนยันไม่ใช่การส่งสัญญาณใด
เพราะได้พูดคุยกับหัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่แล้ว
ทั้งหมดยังคงยึดมั่นทำหน้าที่ฝ่ายค้านร่วมกัน
ขณะที่หกสสพักเศรษฐกิจใหม่สยบข่าวลือ
ด้วยการออกมายืนยันไม่คิดแตกแถวหันหลังให้ฝ่ายค้าน
และไม่เคยมีพักรัฐบาลมาทาบทามยืนยัน
หากมีการลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล

แต่ยอมรับที่ผ่านมาอึดอัดกับบางเรื่องที่อีกหกพัก
มุ่งเน้นเรื่องการเมืองไม่ช่วยให้ประชาชนอิ่มท้อง
จึงไม่เข้าร่วมประชุมด้วยในบางครั้ง
อยู่ตรงไหนแก้ยังไงฮะ แต่วันนี้ผมอยากให้ท่านได้ข่าวที่ชัดๆนะฮะ เศรษฐกิจใหม่ หกคนยังอยู่เหมือนเดิมฮะ ไม่มีใครคิดจะไปไหนฮะ ชัดๆนะฮะ แล้วไม่ต้องมาถามว่าอิสระไม่อิสระ ก็เขาอธิบายไปแล้วนะมันไม่มีอะไรตรงนั้นหรอก อันนี้ขอโทษจริงๆนะที่ต้องที่ต้อง ใช้น้ำเสียงที่ดูเข้มแข็งขึ้น

ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่า เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
แต่พอเข้ามาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า
ผมพูดอะไรเนี่ยไม่ได้ผมต้องฟัง
ฟังทางนี้ฟังทางโน้นฟังทางนั้น
เอาแล้วตกลงผมอยากจะทำแบบนี้ได้ไม่ได้เหรอ
เอาทำแบบนี้มันผิดเอารัฐธรรมนูลเขียนมาทำไม

ให้มองเรานิดนึงว่าณวันนี้เราก็ยังเป็นฝ่ายค้าน
ที่มีเอกภาพเอกสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น
ถึงจะสวนเขามันก็เป็นเอกสิทธิ์ของพรรคนะครับ
ผมก็อยากจะสรุปให้เห็นว่าเป็นลักษณะนี้

ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายการเมืองก็มาคุยกันครับ

คือเราไม่ใช่ค้านอิสระครับ
จบไปหนึ่งปัญหาก็ยังมีอีกเรื่อง

นายตีใหญ่ภูลศรีธนากูลและนายครูมณิษฐ์สังพุ่ม
ที่ถูกรองหัวหน้าพักภาคอีสาน

ขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยและจริยธรรม
กับการใช้คำพูดและการกระทำ
กรณีตำหนิฝ่ายค้านที่ไปร่วมลงยติอภิปรายทั่วไป
กรณีถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน อย่ายุบสภานะ ผมจะอยู่สี่ปีนะ อย่างน้อยแปดปี ผมเนี่ยนะครับ จะขอให้มีการตั้ง
บอกว่าจะต้องยึดมั่นในเจตนารมณ์ อุดมการณ์และนโยบายของพรรค ในวงเล็บเจ็ดนะครับ ของข้อบังคับพรรคเนี่ยในหมวดจริยธรรมข้อหนึ่งร้อยสิบสามนะครับในวงเล็บเจ็ดบอกว่าไม่กระทำการใดๆ อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย

ที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของพรรค
และพรรคเพื่อไทยประกาศครับว่า
เป็นพรรคการเมืองในซีกประชาธิปไตย
และเป็นพรรคพี่เบิ้มพรรคเบอร์หนึ่งครับ
และถ้าสสในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
นิยมไปเลียรองเท้าทหารอย่างนั้นนะครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปชูประชาธิปไตยไม่ได้ครับ
เช่นเดียวกับประธานวิบฝ่ายค้านนายสุธินคลังแสงมองว่า

ที่ไปต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดสุรินทร์

พอขอเข้าไปห้าร้อยได้กลับมาพันห้าก็ต้องไปรับ
แต่เรื่องคำพูดคำจาต้องมีการพูดคุยกันใหม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน